จากถนนโลกพระจันทร์แล้วพาไปดูป่าอาถรรพ์หน่อยค่ะคุณ
ชาวบ้านเขาเชื่อว่าป่าแห่งนี้เป็นป่าอาถรรพ์
เพราะว่าคุณลุงเข้าไปในป่าจริงเข้าตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้ว
แต่หายตัวไปตั้งแต่ตอนเที่ยงของวันเสาร์
จนถึงวันนี้ค่ะยังหาตัวไม่เจอนะคะ
ดูตอนที่กู้ภัยมากันเป็นร้อยเลยค่ะ
ระดมกำลังหาคุณลุงเต็นดาทองอายุห้าสิบสองปี
ที่ดูสิเข้าไปในป่าแห่งนี้ไปหาของป่า
ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูหลวงหรือว่าห้วยโศกนะคะ
อยู่ท้ายหมู่บ้านกลางที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลย
ตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาที่เข้าป่าไป
หายตัวไปตอนเที่ยงยี่สิบสองพฤษภา
จนวันนี้ห้าวันแล้วนะคะยังไม่เจอวี่แววของคุณลุงเต็นเลย
ทีนี้ภรรยาของคุณลุงเต็นก็คือนางสายทองศรีบุรินเนี่ย
บอกว่าสามีแล้วก็ญาติอีกสามคนเข้าไปหาของป่า
สามีบอกกับญาตินะบอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปตักน้ำที่ลำทาน
หลังจากนั้นก็หายไปชั่วโมงกว่า
เห็นว่าเอ๊ะทำไมมันนานจังผิดปกติ
ญาติก็ช่วยกันออกตามหาทั้งคืนเลยค่ะ
จนถึงตอนเช้าก็ยังไม่เจอตัว
เที่ยงของวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมญาติเนี่ยลงมาจากป่า
แล้วก็มาถามว่าเนี่ยเต็นกลับมาที่บ้านหรือเปล่า
เพราะว่าไปอยู่ในป่าด้วยกันเนี่ยทีแรกเต็นบอกว่า
จะออกไปตักน้ำที่ลำทานแล้วก็หายไปเลยหาไม่เจอ
ทีนี้ภรรยาของลุงเต็นบอกว่าไม่มีนี่

แล้วก็คิดในใจว่าสามีต้องหลงป่าแน่
บ้านก็ยังไม่กลับญาติที่ไปด้วยกันก็หาไม่เจอ
แล้วก็เชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ของเจ้าป่าเจ้าเขา
ที่บังตาไม่ให้สามีกลับออกมาจากป่าลงจากเขามาได้
ทีนี้เราก็เลยไปสอบถามชาวบ้านด้วยนะคะ
อย่างคุณตาตะวันศรีบุรินก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าถ้าเกิดส่วนตัวเนี่ยนะคุณตาตะวันเนี่ยเชื่อว่า
ป่าภูหลวงหรือว่าวังโศกตรงนี้มันเป็นป่าอาถรรพ์
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านไปหาของป่า

เพราะว่าไม่ได้มีการคือไม่ได้กลับไม่ได้
อะไรกลับมาเพราะไม่มีการเส้นไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
คือไปหาของป่าก็ไม่ได้ของนะ

ขอเจ้าที่เจ้าทางในการเข้าไปหาของป่าก่อน
ก็เลยไม่มีอะไรติดไม้ติดมือกลับออกมาเลยนะฮะ

คือเขาบอกป่าแห่งนี้คุณต้องขอ

เวลาเข้าป่าไปเนี่ยไปดื่มเหล้ากัน
แล้วเวลาทำผิดแบบนี้ก็ไม่ได้ทำพิธีขอขมา

หาทางออกไม่ได้มาอยู่ในป่านั้นวันสองวัน

ต้องขอขมาก่อนถึงจะพบตัวถึงออกมาจากป่าได้
ทีนี้กรณีของลุงเต็นเนี่ย
สาเหตุก็น่าจะมาจากทำอะไรผิดแล้วก็ไม่ขอขมา
ก็เลยหาตัวไม่เจออันนี้ชาวบ้านก็บอกว่าเป็นความเชื่อแบบนั้น
ส่วนทางด้านพี่เขยของนายเต็นเนี่ยนะคะ
คือในไหมวังคีรีบอกว่า
คือตัวของในไหมขึ้นไปหาของป่ากับทางลุงเต็นด้วย
ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
ทางนายเต็นเนี่ยนายเต็นจะเดินตรงไปตักน้ำที่วังโศก
อยู่ห่างจากที่พักประมาณสักห้าสิบหกสิบเมตร
แต่นายเต็นไม่เดินตรงนะนายเต็นเดินอ้อม
แล้วหายไปนานจนเป็นครึ่งชั่วโมงจนเป็นชั่วโมงแล้ว
ตัวเท่าไหร่ก็หาไม่เจอค่ะ ที่แกไปนี่คือแกจะไปตักน้ำที่ลำห้วยหรือยังไง?
ครับลำห้วยแล้วแกมันไปจุดที่พวกผมบอกเลยแก เดินลัดไปเลยอันนี้ ตรงใจ น้ำคลองใหญ่เลย
แล้วแกไปนานไหม หายไปนาน

ก่อนหน้านั้นเนี่ยแกมีพูดอะไรไหม
เนี่ยปกติไม่ได้พูดอะไรเป็นลางเลย
ทีนี้เมื่อเช้าค่ะทางด้านในอำเภอภูเรือ
นางสาวภูมารินคงเพียรธรรม
ไปวางแผนการค้นหาร่วมกับเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์
สัตว์ป่าภูหลวงแล้วคราวนี้คุณสืบสกุลคุณผู้ชม
ต้องระดมเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาสามจังหวัดเลยนะคะ
รวมถึงชาวบ้านอีกเป็นร้อยห้าสิบคนเลย
เขาแบ่งวิธีการค้นหาแบบนี้ค่ะแบ่งออกเป็นสี่ทีม
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูหลวงเป็นหัวหน้าทีม
ปูพรมค้นหาอย่างละเอียดทุกหนึ่งตารางกิโลเมตรเลยค่ะ
ไปดูตามร่องน้ำแล้วก็ขยายพื้นที่
ขยายอนาเขตที่จะค้นหาไปจนกว่าจะเจอตัว
แล้วที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเขาเอารถไถนะมาเป็นภานะ
มีรถโฟลวิวกว่าสิบคันค่ะก็มุ่งหน้าไปทางวังโศก
อันนี้คือค้นหาภาคพื้นนะร่องน้ำก็ดูด้วย
บนอากาศก็ใช้โดรนบินค้นหาด้วยเหมือนกันค่ะ
ส่วนชาวบ้านค่ะก็ช่วยกันเตรียมหุงหาอาหารเตรียมน้ำดื่ม
ให้กับเจ้าหน้าที่ติดตัวไปกินระหว่างทางค้นหานะคะ
แล้วก็พื้นที่วังโศกตรงนี้มันเป็นพื้นที่ภูเขาสูง
มีร่องน้ำที่ไหลไปลงแม่น้ำเลย
มีความลึกสามสิบถึงสี่สิบเซนติเมตร
อยู่ในพื้นที่ตำบลเลยวังสายอำเภอภูหลวงจังหวัดเลย
ป่าตรงนี้มันก็มีทั้งป่าดิบต้นไม้สูงแล้วมีช้างป่าอยู่ด้วยไงคะ
ถ้าเกิดว่าฝนตกอีกเนี่ยดินตรงที่เข้าไปค้นหามันจะเป็นดินเหนียว
เฉอะแฉะมันจะยากต่อการเดินค้นหา
แล้วก็ถือว่าเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งในการค้นหา
แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าไม่ละความพยายาม
ยังคงปฏิบัติการค้นหาลุงเต็นอย่างต่อเนื่องนะคะ